ตะกี้ไปที่สหรัฐอเมริกา ใช่ครับ

เป็นคลิปวิดีโอที่เวลาสหรัฐอเมริกา

สาดขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้ นี่นะฮะ
ฉันกำลังเทน้ำร้อนนะครับ
อินเดีย สาดแล้วเป็นไง ครับ นี่นะฮะ ดูใหม่ดูใหม่เขาเทน้ำร้อนใส่ในแก้วแล้วก็ สาดขึ้นบนท้องฟ้า ดูนะครับวุบ ค่ะ

ปะทะกันระหว่างความร้อนและความเย็นแบบเฉียบพลัน
อันนี้ก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้เมืองไทยของเรา

นี่เป็นคำอธิบายได้สั้น

เดี๋ยวมาดูต่อนะครับเมียใช้ซักผ้าแผลบ
ช่วงนี้ต้องรีบครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะครับ

วันสองวันที่ ผ่านมาโอ้โหหลายพื้นที่นะครับ ร้อน
กาญจนบุรี สี่สิบ องศา นครราชสีมา สี่สิบ องศา

ที่บริเวณถนนราชดำเนิน
หลายคนตกอกตกใจเห็นภาพนี้

ถูกต้องอยู่ดีแก้ผ้า

เก่าไปกลางเกาะบริเวณแยกคอกวัว

สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม คาดว่าเขาจะร้อนหรือเปล่า นั่นสิ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ประชาชนก็ตกอกตกใจ
พาหญิงสาวคนนี้ไปพักสงบสติอารมณ์กันหน่อย

หลังจากการให้หญิงสาวคนนี้พัก

แล้วก็พูดคุยกันก็พบว่าเป็นชาวฝรั่งเศส

พักอยู่ย่านตรอกเข้าสารถนนสามเศษ
อากาศเพราะว่าอากาศร้อนจัดเกิด อาการ เครียดอ๋อเหรอ

ก็เลยโอ้โห สติสตังค์ไม่มีนะครับ
แก้ผ้าดีกว่าวิ่งมาแบบนี้ดีกว่านะครับค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็ตำรวจก็เอาตัวไปให้ที่ โรงแรมนะครับให้เจ้าหน้าที่ดูแลต่อไป

เพราะอากาศร้อนจึงเกิดความเครียดขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ตำรวจก็พาไปพักแล้วให้ดูแลอาการต่อไป
คุณ ร้อน สี่สิบ องศานี่ร้อนมากสำหรับชาวฝรั่งเศสนะ
นึกถึงคำนี้ร้อนแทบบ้า
ผมรู้ว่าร้อนอย่าออกไปทำแบบนั้นนะ

ร้อนตายเลยครับประกาศเตือนเลยว่าห้ามออกจากบ้านแบบนี้

อย่างที่ได้คาดการณ์ตั้งแต่ต้นสัปดาห์หลังจากนี้
เป็นต้นไปต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ

เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้มีพื้นที่ไหนบ้าง
ที่ต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน

ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมเลย

ภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์พิศนุโลกแล้วก็พิจิตรนะครับ
อีสานชัยภูมิขอนแก่นอุดรธานีกาลสิน

ภาคตะวันออกปราจีนบุรีสะแก้วชนบุรีจันทบุรี
แล้วก็ตราดภาคกลางจังหวัดลบบุรี

ใครที่อยู่บริเวณต่างเหล่านี้

สังเกตกลุ่มฝนสีเหลืองสีเขียวดี
คำนวณในช่วงบ่ายวันนี้
ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครก็อาจจะครึ้มแล้วนะครับ
แดดจะเริ่มหายไปจาก สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ

ก็จะเริ่มมีการก่อตัวหลายจุดเพิ่มมากขึ้น
อีสานตอนล่างหลายพื้นที่ต้องเตรียมรับมือดีนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงค่ำๆหน่อยจะเป็นช่วงอีสานตอนบน นะครับครับ

เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเจอหนึ่งปัจจัยที่ไม่ใช่ปัจจัยเรื่องของความเย็นแล้ว
เป็นเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
อีกคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยอย่างที่เราเคยเกริ่นกันไว้ ครับ
ถ้าหากเจอตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอากาศหนาวก็จะหนาวเป็นสองเท่า
ถ้าหากเจอฝนตกฝนฟ้าขนองก็จะทำให้เกิดความแปรปวนไปสองเท่า
อาจจะทำให้เกิดลูกเห็บตกได้ต้องระวังนะครับ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนมาดูกันหน่อยนะครับ
ต้องระวังนะครับเรื่องของอุณหภูมิความร้อนโดยเฉพาะ

เป็นการเปรียบเทียบอุณหภูมิเดี๋ยวเราไปดูชัด
จะสังเกตว่าเมืองไทยของเราเนี่ยเป็นจุดที่ร้อนที่สุด
จะไปท่องเที่ยวจุดไหนในโลกใบนี้